คุณผู้ชมต่อกันที่จังหวัดลำปางค่ะผู้ชายคนนี้เขาป่วยเป็นจิตเวชคุ้มคลั่งเนี่ยนะคะ
แล้วก็ใช้สนับมือเนี่ยไปต่อยศีรษะพระจนแตกเลือดอาบเลยครับ
หลังจากนั้นหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านพร้อมกับมีดที่อยู่ในตัวในสองเล่ม
อยู่ในนั้นแบบข้ามวันข้ามคืนตำรวจเกลี้ยกล่อมยังไงก็ไม่ออกมา
สุดท้ายตำรวจต้องวางแผนกับพี่สาวผู้ก่อเหตุให้พาหลบหนีค่ะ
แล้วก็มีการบุกชาร์จตัวเอาไว้ได้สำเร็จค่ะ
และนี่เป็นช่วงที่ตำรวจสภ.ทุ่งฝ้ายอำเภอเมืองลำปาง
บุกไปชาร์จตัวในเออายุสามสิบสองปีที่นอนอยู่ตรงเบาะหลังของรถเก๋งสีขาวคันนี้
ที่พี่สาวเนี่ยขับมาจอดตามเอาไว้ตามที่วางแผนเอาไว้กับตำรวจนะคะ
ก่อนหน้านี้ในเอเนี่ยเขาป่วยเป็นจิตเวทเขาเกิดอาการคุ้มคลั่ง
สนับมือไปต่อยพระรูปหนึ่งที่วัดนาป้อจนศีรษะแตกเลือดอาบ
แล้วก็หนีไปอยู่ในบ้านที่หมู่บ้านแม่ทรายคำในตำบลต้นธงชัยอำเภอเมืองลำปางนะคะ
แล้วก็ถือมีดเอาไว้กับตัวสองเล่มตลอดเวลาเลย
ตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมยังไงก็ไม่เป็นผลไม่วางมีดสักที
เฝ้าสังเกตให้สงบสติอารมณ์ผ่านไปหนึ่งวันนะคะ
สุดท้ายจับได้เพราะว่าเหตุการณ์นี้แหละให้พี่สาวเนี่ยวางแผนพาหนีออกมานะคะ
พี่สาวก็ไปหลอกล่อน้องชายบอกเดี๋ยวจะพาหนีเดี๋ยวพาหนี
แต่จริงแล้วจริงก็พามาให้ตำรวจจับแหละ
พี่สาวก็เป็นห่วงน้องชายเหมือนกันอยากให้ได้รับโทษเหมือนกันนะฮะ
แล้วขับออกมาได้สักสามร้อยเมตรก็เป็นจังหวะนี้แหละค่ะ
พี่สาวทำทีขอเติมเงินโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็จุดนี้เป็นจุดที่นัดแนะกับตำรวจ
พอจอดดับเครื่องปุ๊บตำรวจก็ชาร์จตัวเลยนะคะ
ใช้เหล็กง่ามบุกเข้าไปชาร์จตัวได้สำเร็จ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลให้รักษาอาการต่อไปนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปสอบถามพระประสิทธิ์รูปดีอายุห้าสิบเอ็ดปี

ซึ่งถูกนายเอเนี่ยใช้สนับมือทำร้าย
เล่าเหตุการณ์บอกว่าตอนเช้าวันที่เก้าธันวาคม
ขณะกำลังนำข้าวใส่กระบอกข้าวหลามอยู่ในกุฏิ

ตอนนั้นเนี่ยจู่นายเอก็เดินเข้ามา
แล้วก็ใช้สนับมือต่อยที่ศีรษะ
ต่อยมาแบบไม่ยั้งค่ะพระท่านไม่ทันตั้งตัวค่ะ
ทีนี้ได้สตินะคะก็วิ่งออกมาที่หน้ากุฏิ

แล้วนายเอก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะ
เข้าหาเลยอะ กระนำเลย นับบัทวนเลยแต่ใจไม่อยู่กับเนี้ยกับตัว ตอนนั้นก็จะเอ๊ะจะว่าจะดิ้นออกนั่นแหละมันจะดีนะมันไม่จับตัวเราไว้แต่ซ้ำนะตายนะมันมาว่าดีว่าเนาะ หกปีก่อนไปฆ่าเมียมันอะ แล้วเรามาเรียกสักอย่าง มันปแล้วก็กระนำ นับบัทวนเลย แล้วท่านยายใจต่อตอนนั้นอะ ระกาศเองเนาะ นั่นแหละ น่าจะเกิดจากการคุ้มข้างของมันเอง คุ้มข้างมันพอมัน
ก็เรียกได้ว่าบาดเจ็บเย็บไปสิบเก้าเข็ม

เลือดนี่อาบจีวรเลยก่อนหน้านี้นะฮะ